เอามาต่อกันที่อภิมหมามหาความบันเทิง

เป็นความบันเทิงรูปแบบใหม่คุณค่ะ

จะเป็นแบบไหนอาจจะอลังการตระการตาแบบไหน

ฟังชื่อบอกว่าเป็นโรงละครลอยได้

จากโรงละครจะสวยงามแล้วนะ

จัดเต็มกับการแสดงเรื่องคานค่ะ
คุณผู้ชมจะได้สัมผัสอรรถรสแบบทุกมิติ
ทั้งทีมนักแสดงกว่าร้อยชีวิต
ผู้เชี่ยวชาญด้านโชว์แถวหน้าของเมืองไทยมาร่วมสรรสร้างการแสดง
อย่างสินยงยุทธ์แล้วก็ก๊อปปวีนค่ะ
พร้อมด้วยเทคนิคต่างสุดตระการตาอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นน้ำลมไฟหุ่นยนต์ขนาดยักษ์หรือว่าสัตว์จริง
ที่เอามาใช้ประกอบการแสดงเรียกได้ว่าตลอด เก้าสิบ นาทีในการรับชม
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะจัดใหญ่จัดเต็มนะ
พัทยาลองไปดูกันได้นะคะโรงละครลอยได้ของดีลักซ์เขา

ต่างชาติมาหมดโอ้มาเที่ยวเมืองไทยนะคะดีนะคะ